โรงเรียนศึกษานาลีหญิงล้วนชื่อดังออกกฎใหม่

แล้วห้ามไว้ผมยาวเกินรักแร้

แล้วถ้าดอมเป็นผู้หญิงแล้วสันหลังยาว

กลุ่มนักเรียนเลวถ้า คุณผู้ชมไม่เคยได้ยินชื่อกลุ่มนี้ ค่ะ
คือเขาชื่อกลุ่มนี้จริงนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าผมพูดไม่เพราะ ครับ
กลุ่มนักเรียนเลว ถามว่าถามเขายังอะออกกฎถามเขายังถามนักเรียนยัง
นำกฎระเบียบทรงผมใหม่ของนักเรียนโรงเรียนศึกษานารีไปโพสต์ในทวิตเตอร์
ความยาวจากติ่งหูลงไปไม่เกินหนึ่งนิ้วติดกิ๊บธรรมดาสีดำ

กิ๊บดำธรรมดาไม่ต้องแบบมีลวดลาย
ไม่มีปูดไม่มีนูนไม่มีตุ๊กตาอะไรอย่างนี้นะ
ด้านข้างบริเวณขมับต้องติดตรงนี้นะ
ไม่อนุญาตให้ดึงผมไปติดกิ๊บกลางศีรษะ
คุณผู้ชมนึกออกไหมคือเอาผมขึ้นมาแล้วแบบไปโยง

คือถ้าเกิดติดกิ๊บข้างคือเขาให้ติดกิ๊บแบบนี้
แต่ถ้าสมมุติเกิดว่าติดกิ๊บอย่างนี้อันนี้คือติดกิ๊บปกติ
แต่ถ้าเกิดว่ามีการรวบผมขึ้นมาแล้วไปทำแบบหย่งตรง
นี้นึกออกไหมให้มันแบบโป่งน่ารัก

ผมยาวให้ไว้ยาวเสมอกันไม่เกินสะบักหลัง
หรือไม่เกินครึ่งรักแร้ถักเปียสองข้างให้เรียบร้อย
ค่ะมัดด้วยหนังยางสีดำแล้วผูกโบสีน้ำตาลเข้มทับให้เรียบร้อยทั้งสองข้าง
แล้วมปลายอะโอ้โหมปลายนี่กำลังแบบโตเป็นนุ่มเป็นสาวนะ
ใช่ โตเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วมปลายทำไง
บังคับคล้ายกับมต้นทั้งผมสั้นผมยาวและไม่อนุญาตให้นักเรียนซอยผมดัดผมโกรกผมหรือย้อมสีผมต่อผมแบบแฟชั่น
ตัดผมด้านหน้าสั้นที่เรียกว่าทรงหน้าม้านี้ก็ไม่ได้ แล้วก็สไลด์ผมทุกแบบก็ไม่ได้ อืม
ตีนผมไม่เกลียน ก็คือ ไม่ไม่ ไม่ไถใช่ไหม ไถเหรอ
ไม่ไถให้มันดูเป็นแบบเหมือนเหมือนหัวนักเรียนชายอะอ่านะกลุ่มนักเรียนเลวตั้งข้อสังเกตบอกว่าการออกกฎเนี่ย
ทรงผมแบบนี้นะครับโรงเรียนได้ทำแบบสำรวจความคิดเห็นของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย
รวมทั้งรับฟังความคิดเห็นของเด็กตามระเบียบของกระทรวงศึกษาแล้วหรือไม่ เพราะกฎ ใหม่แทบจะไม่ต่างจากกฎทรงผมเดิมที่เคยใช้ อืม
ขณะที่ชาวเน็ตส่วนใหญ่เรียกร้องให้โรงเรียนสนใจเรื่องความปลอดภัยมากกว่าเรื่องทรงผมครับ ครับ